ข่าวแรกเราไปดูคลิปก่อนเลยคลิปนี้เขาบอกว่ากำลังถูกแชร์อย่างยิ่ง
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นคลิปสองรุมหนึ่งที่หน้าสถานบันเทิง

อ่าถ่ายวิดีโอแล้วเอาเอาดิเอาดิเอา
ระวังนะมึงนะ สองรุมหนึ่งนะ สองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่ง สองรุมหนึ่งอะ มันทำให้เขาเริ่ม
มันมันทุบไอ้นั่นไหม หัวแตก อันนี้
ในร้านเสียงเพลงกำลังสนุกเลยข้างนอกยับครับคนที่ยับคือคนที่ถูกรุมนี่แหละฮะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์วัยรุ่นชายสองคนครับกำลังรุมทำร้ายชายคนหนึ่ง
โดยคนหนึ่งเนี่ยล็อกจากด้านหลังและอีกคนรัวซะต่อยไม่ยั้งเลยจนล้มลงไปกองกับพื้น
กองกับพื้นเสร็จก็ยังไปตามไปเตะไปกระทืบเขาอีกจนชายที่ถูกรุมเนี่ยพยายามจะลุกขึ้นมาทำท่าจะต่อสู้
จากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันไป คนที่เห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ครับ
ทำให้มีการแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
ถึงการกระทำของวัยรุ่นชายสองคนที่รุมทำร้ายคนเพียงคนเดียว
ชายที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบพบว่าเป็นลูกเขยของตำรวจนายหนึ่งนะครับ
ต่อมาเจ้าตัวก็โพสต์เหมือนกันโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพที่เขาเนี่ยถูกทำร้ายที่บริเวณใบหน้าแล้วก็มีบาดแผลฉกรรจ์เลือดออกปากออกจมูกครับ
เหตุทะเลาวิวาสนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเรียบคลองในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ซึ่งบริเวณนี้มีร้านอาหารมีร้านนั่งแบบแฮงเอาท์นะครับมีสถานบันเทิงอยู่หลายร้านทีเดียว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าที่จุดเกิดเหตุเศษแก้วยังอยู่เลยครับขวดเบียร์นะฮะยี่ห้อหนึ่งแตกอยู่บนพื้น
แล้วก็มีรอยเลือดจำนวนหนึ่งแล้วก็สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปด้วยเล่าบอกว่าขณะนั่งอยู่รถบรรทุกกำลังรอที่จะเก็บเครื่องเสียงจากร้านที่จัดคอนเสิร์ตนี่แหละระหว่างนั้นนะครับก็ใช้โทรศัพท์อยู่นะฮะก็เลยถ่ายเอาไว้นะครับเพื่อจะลงสตอรี่ Facebook ระหว่างนั้นเอง
ที่นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์จากนั้นก็เกิดการชกต่อย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปแล้วครับ

ครับครับครับใช่ใช่ครับเพราะ
เพราะรถอยู่ตรงนี้ครับ ตีเขาก็อย่างในคลิปอะครับที่ถ่าย ก็คือใส่กันเลย ตั้งแต่นั้นครับครับ แล้วแล้วตัวพี่
ไม่นะครับแต่แต่เห็นเห็นพี่เขาก็เรียกฝั่งนู้นแต่ไม่มีคนมานะครับ

ท่านรองผู้ประคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยนะครับว่า

คนเจ็บให้การแบบนี้บอกว่าขณะขี่รถออกมากินก๋วยเตี๋ยวบริเวณดังกล่าว
จู่มีวัยรุ่นสองคนนี้แหละครับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ตอนแรกทั้งสองคนก็ขี่เลยไปแล้วนะแต่ก็วนกลับมารุมทำร้ายเขาโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตามจับผู้ก่อเหตุทั้งสองคนได้แล้วนะครับ
แต่ว่าคนเจ็บก็ ต้องถูกแจ้งข้อหาด้วยเนื่องจากเป็นการสมัครใจวิวาททั้งสามคน
จึงถูกแจ้งข้อหาทะเลาะวิวาทปรับทั้งสองฝ่ายแล้วก็ปล่อยตัวไปครับ